อย่าขึ้นเลยเพราะว่าของอาจจะแพงขึ้นด้วย
ทีนี้มาฟังความคิดเห็นของนักวิเคราะห์กันบ้างนะคะ
ว่าเขามองอย่างไรว่าควรที่จะขึ้นค่าแรง
หรือว่าควรที่จะลดเรื่องของค่าครองชีพค่ะ
โดยตอนนี้ก็มีการวิเคราะห์กันออกมาว่า
ไทยเองยังคงขาดแคลนเรื่องของแรงงาน

แล้วก็เรื่องของการเกาะสร้างค่ะ
เพราะว่าแรงงานส่วนใหญ่หันไปทำงานในธุรกิจบริการกันหมด
อุตสาหกรรมภาคการผลิตก่อสร้างทำสวนทำไร่แล้วก็ประมง
ถือว่าเป็นกลุ่มที่กำลังขาดแคลนแรงงานอย่างหนัก

นายธนวัฒน์พลวิชัยผู้อำนวยการศูนย์พยากรเศรษฐกิจ
และธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย

ก็วิเคราะห์ตรงกันนะคะว่า
สาเหตุเกิดจากแรงงานไทยมีทางเลือกที่มากขึ้น
โดยเฉพาะธุรกิจบริการที่มีความหลากหลาย

นอกจากนี้แรงงานสายวิชาชีพ
ก็เป็นอีกกลุ่มที่ประสบปัญหาเหมือนกันค่ะ
เพราะว่าคนส่วนใหญ่เลือกที่จะเรียนสายสามัญ
เพราะมีรายได้มากกว่าสายวิชาชีพ
ซึ่งแน่นอนเราคงจะต้องพยายามที่จะสร้าง
อนาคตให้กับเขาเช่นบางประเทศเช่นเยอรมันเนี่ย
วิศวกรกับคนที่จบสายช่างเนี่ยอาชีวะเนี่ย

อาจจะมีการต่อยอดฝึกวิชาชีพฝึกฝีมือ

และเขาสามารถมีเงินเดือนเป็นแสนหรือหลักหมื่นได้

คนที่อาจจะจบทางสายช่างหรือสายอาชีวะเนี่ย

ส่วนอีกหนึ่งปัจจัยที่นายเบนจรงค์วิเคราะห์มา

ในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมานี้
ก็คือการเข้าสู่สังคมสูงอายุค่ะ

ของนักลงทุนต่างชาติด้วย

เขาเห็นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการประหยัดทางภาษี

พอมาคำถามสุดท้ายเขาถามว่าเรามีแรงงานให้เขาหรือเปล่า

มันก็ลดน้อยถอยลงไปค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นทางเลือกที่นักวิเคราะห์มองนะคะ
ก็คือเรื่องของการปรับขึ้นค่าแรง

จะช่วยดึงให้แรงงานกลับเข้าสู่ภาคอุตสาหกรรมได้มากขึ้น

อยากให้พิจารณาเพิ่มค่าจ้างสายอาชีวะ

พร้อมเพิ่มหลักสูตรการเรียนทักษะในวิชาชีพด้วยค่ะ